ก็เช่นเดียวกับบรรยากาศบริเวณสองข้างทางถนนพระสุเมรุนะคะ
ก็มีประชาชนเดินทางมาปักหลัก
รอชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
อันเชิญพระบรมราชสรีรางคาร
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะคะ
บรรยากาศไปติดตามนะคะกับผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณณัฐพรเถาตะกู
ค่ะ หลังจากที่ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่หก
ซึ่งอันเชิญพระบรมราชสรีรังคารของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้ยาตราผ่านไปยังวัดบวรนิเวศวิหารนะคะ
ประชาชนที่ปักหลักรอตลอดเส้นทางถนนราชดำเนินกลางและถนนพระสุเมนค่ะ
ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ารู้สึกทั้งอาลัย
แล้วก็ตื้นตันที่วันนี้ได้มีโอกาสใกล้ชิดพระองค์ท่านผ่านการชมริ้วขบวนค่ะ
โดยช่วงค่ำที่ผ่านมาประชาชนจำนวนมากนั่งรอบนบาทวิถีตลอดแนวถนนราชดำเนินกลาง
ตั้งแต่แยกคอกวัวทอดยาวไปจนถึงสะพานผ่านฟ้าลีลาศ
ประดิษฐานยังวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
มายังวัดบวรนิเวศวิหารผ่านถนนราชดำเนินกลางและถนนพระสุเมน
ก่อนเข้าสู่วัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งทันทีที่ริ้วขบวนยาตราผ่านค่ะ
ประชาชนทุกคนก็ก้มลงกราบโดยบางคนถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา
เพราะยังอาลัยและคิดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่เสื่อมคลาย
นางบุภาพงพาณิชย์และนางผาสุกวิกรเมฆสกุล
สองพี่น้องจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
แม้จะยังเสียใจและทำใจไม่ได้กับการสูญเสียในหลวงรัชกาลที่เก้า
แต่ก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปค่ะ
โดยจะนำหลักคำสอนของพระองค์ไปใช้ในการดำเนินชีวิต
คุณพระองค์ท่านเหนือกล้าวเหนือชีวิต
ทำอะไรก็ได้เพื่อเป็นประสบนิกรที่ดีของพระองค์
และก็สืบท่อต่อไปในนามของประเพิกปกรณ์ของประเทศชาติ
ที่จะต้องทำความดีเพื่อประเทศค่ะ
คือเป็นความตั้งใจนะคะสำหรับพี่นะคะ

คิดว่าท่านก็มองเราอยู่ตลอดค่ะ

ศได้ยาตราผ่านต่อจากถนนราชดำเนินกลาง
ของถนนนะคะที่จะมุ่งไปยังวัดบวรนิเวศวิหารต่าง
ก็ก้มลงกราบในช่วงที่ริ้วขบวนยาตราผ่าน
เพื่อแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
บางคนบอกค่ะว่านี่เป็นความรู้สึกสูญเสียที่พวกเขาไม่อาจเรียกคืน
ก็ ก่อนอื่นก็มหาวิทยาลัยของพวกเราเนาะก็อยู่ในพระบรมราชูปธรรมของพระองค์ท่าน
สิ่งหนึ่งที่คือประมาณว่า
พอเห็นพระพระอบเนอะ
เคลื่อนผ่านเราไปอย่างนี้มันก็รู้สึกว่า
เป็นการสูญเสียที่แบบน่าจะเอาคืนไม่ได้แล้ว
แล้วก็ รู้สึกว่าพอก้มกราบพระองค์ท่านแล้วน้ำตามันก็ไหลออกมาเองเลยครับ
คือเหมือนกับว่าถ้าถวายความอาลัยได้อย่างสูงสุดแล้วก็
ก็ถือว่าสูงสุดในชีวิตเราที่ได้มาร่วมงานพิธีในวันนี้นะครับผม
คือมันปกติเมื่อเห็นพระองค์ท่านเสด็จที่ไหนก็จะรู้สึกตื้นตันปราบปลื้ม
พระองค์ท่านแข็งแรงแต่พอวันนี้ไม่มีพระองค์อยู่แล้วก็รู้สึกว่า
ไม่สามารถบรรยายได้แล้วค่ะว่ามีความสูญเสียถึงขนาดไหน
โดยประชาชนปักหลักรอในพื้นที่จนกระทั่งเสร็จสิ้นพระราชพิธี
ก่อนทยอยเดินทางกลับค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่และจิตอาสา
ก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนช่วยกันเก็บขยะเศษอาหาร
รวมถึงแผ่นพลาสติกปูรองนั่งออกจากพื้นที่เพื่อรักษาความสะอาด
ซึ่งหลังเสร็จสิ้นพระราชพิธีนะคะการจราจรบนถนนเส้นทางต่างๆนั้น
ก็จะเปิดทำการเป็นปกติค่ะยกเว้นเส้นทางด้านในนะคะ
โดยรอบพระบรมมหาราชวังและบริเวณรอบท้องสนามหลวงค่ะ
ณัฐพร เถาตะกูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณถนนพระสุเมนค่ะ